หรือว่าหัวพญานาคทำงานได้ดีจริงนะฮะ
แล้วก็สูบน้ำออกจากถ้ำโดยตรงนะครับ
แต่ปฏิบัติการในการชิงพื้นที่ชิงพื้นที่ในถ้ำ
ก่อนที่น้ำจะเติมเข้ามาเยอะกว่านี้นะครับ
ก็มีหลายปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็นสูบน้ำโดยตรงออกจากถ้ำ
ไม่ว่าจะเป็นการขุดเจาะน้ำบาดาน
และไม่ว่าจะเป็นการบายพาสไม่ให้น้ำมันไหลลงไปเติมในถ้ำ
ก็คือเบี่ยงเส้นทางน้ำนั่นแหละตอนนี้เขาก็กำลังทำอยู่นะคะ
คือเอาโฟมสีหย่อนลงไปแล้วก็ไปดูซิว่ามันไหลเข้าไปในถ้ำหรือเปล่า

คือเป็นการดูทิศทางด้วยนะฮะว่าน้ำมันไหลลงไปหรือเปล่า
ดังนั้นเรื่องของการเดินสำรวจตรวจสอบบนภูเขา
แล้วก็ไปปิดกั้นลำห้วยก็มีการแบ่งหน้าที่กันทำอยู่แล้วนะครับ
ตอนนี้เราไปสำรวจตรวจสอบในพื้นที่ทิศใต้ของ ดอยนางนอนเนี่ยนะครับ
ก็บริเวณท้ายถ้ำนี่แหละครับปรากฏว่าตอนนี้ไปพบเจอกับลำห้วยสามลำห้วย
ที่อาจจะส่งผลต่อน้ำที่เติมลงไปในถ้ำนะครับ
ซึ่งอธิบดีกรมชมประธานนะครับนายทองเปลวกองจันทร์นะครับ
ก็มีการเปิดเผยนะครับว่าภายหลังจากที่กรมชมประธานได้บูรณาการการทำงาน
ร่วมกับหน่วยงานต่างก็หน่วยงานต่างที่เข้าไปสำรวจเข้าไปเดินป่านะครับ
เข้าไปขึ้นเขาเพื่อไปดูลำห้วยต่างไม่ให้น้ำมันเติมลงไปในถ้ำเนี่ย
ก็จะมีทั้งทหารจากมณฑนฐานบกที่ สามสิบเจ็ด นะครับ
มีเจ้าหน้าที่จากกรมทรัพยากรธรณีเจ้าหน้าที่จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ก็ไปเร่งทำทางเบี่ยงน้ำหรือว่าบายพาสน้ำสกัดกั้นแล้วก็เปลี่ยนช่องทางน้ำไม่ให้ไหลเข้าไปในรอยรั่ว
รอยแตกต่างและเข้าไปในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
โดยการทำฝ่ายกั้นลำห้วยน้ำดั้นแล้วก็ฝ่ายกั้นลำห้วยผาหมี
ซึ่งใช้ร่วมกับท่อส่งน้ำของชาวบ้านที่มีอยู่เดิมนะครับ
คือล่าสุดมีการสำรวจตรวจสอบสภาพทางธรณีวิทยาของทิศใต้
ของภูเขาเนี่ยนะฮะก็ไปพบว่าลำห้วยสำคัญสำคัญเนี่ยมีสามลำห้วย
ลำห้วยผาหมีลำห้วยลำห้วยผาฮีมันไหลลงมารวมตัวกันที่ลำห้วยมะกอกนะครับ
แล้วก็ไหลลงสู่โพรงขนาดใหญ่สองแห่งที่อยู่ถัดออกไปสองร้อยเมตร
และคาดว่าโพรงสองแห่งนี้แหละครับ มันบรรจุมวลน้ำที่จะไหลลงสู่ถ้ำหลวง
ดังนั้นครับเจ้าหน้าที่เข้าไปปิดกั้นไว้เลยนะครับไปทำบายพลาสจุดนี้ไว้แล้ว
แล้วก็ลำห้วยอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือลำห้วยผักตีนไฟ
ซึ่งอยู่ทางด้านทิศใต้ของถ้ำหลวงเหมือนกันนะครับ
พบร่องรอยบริเวณที่คาดว่าน้ำจะไหลซึมเข้าไปภายในถ้ำอีกจำนวนหนึ่งจุด

มันไหลเข้ามากกว่าไหลออกก็ต้องปิดกั้นเขาซะ

กั้นลำห้วยผาฮีบริเวณบ้านมูเซอร์ผาฮี

แล้วก็สร้างได้สำเร็จแล้วนะครับเมื่อช่วงบ่ายวันนี้
แล้วก็จะมีการติดตั้งท่อบายพาสน้ำ
คาดว่าจะไหลลงสู่โพรงถ้ำอีกจุดหนึ่ง
โอ้โหขนอุปกรณ์ขนท่อขนอะไรขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว

โดยหลังจากการติดตั้งท่อบายพลาสที่ฝ่ายชั่วคราว
ห้วยผาฮีแห่งที่สามเสร็จแล้ว
ก็จะสามารถเบี่ยงน้ำได้สูงสุดถึง สามหมื่นสี่พัน ลูกบาทเมตรต่อวัน
สามารถป้องกันไม่ให้น้ำไหลลงไปในโพรงถ้ำ
ได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ลูกบาทเมตรต่อวัน
เพื่อให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยหน่วยซิลแล้วก็หน่วยแพทย์ข้างในถ้ำเนี่ยนะครับ
สามารถนำผู้ประสบภัยทั้ง สิบสาม คนออกมาจากถ้ำหลวงให้ได้เร็วที่สุด
ก็เขาบอกว่าถือเป็นการทำงานนอกจากแข่งเวลา
ทำงานแข่งกับน้ำทำงานแข่งกับฝน
แล้วก็ถือว่าเป็นการชิงพื้นที่ภายในถ้ำให้ได้ก่อนน้ำ

ก็เป็นปฏิบัติการอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของน้ำที่สำคัญนะครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยก็ติดตามกับเรามาตลอดเลยเนี่ยนะคะ
ส่งข้อความมาเป็นกำลังใจให้กับทั้ง สิบสาม ชีวิต
แล้วก็บางคนบอกว่าไม่เคยดูไทยรัฐทีวีเลยนะ
อย่างคุณเก๋พานุรัติบอกว่าขอบคุณไทยรัฐ

แต่จากเหตุการณ์ถ้ำหลวงคุณเป็นช่องเดียว
เสนอข่าวสดได้ตลอดเวลาชัดเจน
หลังจากนี้ไม่ตามไม่ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณสื่อดีขอบคุณเหมือนกันนะคะ
และอย่าลืมส่งไปให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่กันหน่อย
แล้วก็ทั้งสิบสามคนที่ยังอยู่ในถ้ำนะครับ